คุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐมาตั้งแต่ตีห้า

หลังจากที่ สิบนาฬิกาผู้บัญชาการศูนย์ออกมา

ในการที่จะนำหมูป่าออกมาจากถ้ำนะครับ
เราก็ดูปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
สุดเราก็รับทราบปฏิบัติการนะครับว่า สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีมีรายการมีรายงานว่าหมูป่าคนแรกออกมาถึงปากถ้ำอะเราย้อนดูเหตุการณ์เหล่านี้กันหน่อยนะครับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้บัญชาการสอรพร้อมด้วยทีมอำนวยการ
เดินทางมารอที่หน้าถ้ำหลวง
แล้วก็มีรถพยาบาลสี่คันถูกเรียกมาจอดในจุดที่เคยซักซ้อมเอาไว้
นี่คือช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
จากนั้นทีมแพทย์สนามได้นำเปรย์เข้าไปภายในถ้ำ
ก่อนที่จะถึงนาทีที่ทุกคนรอคอย
เมื่อหมูป่าคนแรกถูกนำตัวออกมาด้วยเปรย์สนามไปขึ้นรถพยาบาล
ท่ามกลางความยินดีของทุกคน

ระหว่างนายนรงศักดิ์พบสอรและนายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ครับ
จากนั้นนะครับหมูป่าคนแรกถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลสนาม
สำหรับผู้ประสบภัยที่ตั้งไว้เป็นเต็นต์แพทย์สนาม
ภายในนั้นมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครัน
ที่ใช้ในการกู้ชีพเพื่อตรวจประเมินอาการในเบื้องต้นครับ
เขาก็จะมีรหัสเรียกเนาะเป็นหมูตัวที่หนึ่งหมูตัวที่สองแบบนี้ค่ะ
ตัวที่หนึ่งออกมาเรียบร้อยอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มาอีกสิบนาทีในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
หมูป่าตัวที่สองมีรายงานว่าออกมาถึงปากถ้ำ
และถูกนำตัวขึ้นเปรย์สนาม
นำมาขึ้นรถพยาบาลที่เตรียมไว้
เพื่อตรวจประเมินอาการที่เต็นต์โรงพยาบาลสนามเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีภาพที่นักดำน้ำชุดแรกจากต่างประเทศ
เดินหิ้วอุปกรณ์ออกมาจากในถ้ำ
ช็อตนี้ก็เรียกเสียงปรบมือแสดงความยินดีนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นทีมนักดำน้ำที่เข้ามาสนับสนุนเป็นทีมจากต่างประเทศ
แล้วก็คนที่มารอดูเหตุการณ์เนี่ยเขาก็โอ้โหต่างลุ้นกันต่อว่าจะมีหมูป่าตัวที่เท่าไหร่ออกมาอีกนะครับ
อาการของทั้งสองหมูป่าที่ออกมาจากถ้ำ
หลังตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสนามเบื้องต้นมีรายงานว่าทั้งคู่แข็งแรงอยู่ในระดับสีเขียว
จากนั้นมีการเคลียร์เส้นทางเพื่อส่งต่อไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีนะครับ
เวลาต่อมาครับหมูป่าตัวที่สามเริ่มมีสัญญาณเข้ามาผ่านทางวิทยุเจ้าหน้าที่อาสาในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที
ว่าหน่วยซิลได้พาออกมาถึงโถงที่สามแล้วนะครับ
จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทีมเปลสนามได้เข้าไปรับหมูป่าคนที่สามจากปากถ้ำ
แล้วก็นำมาประเมินอาการที่เต็นต์โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้หน้าถ้ำเช่นเดียวกับหมูป่าสองคนแรก
คือเป็นขั้นตอนตามปกตินะฮะออกมาจากปากถ้ำขึ้นรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาลสนาม
คือที่ลานจอดรถแล้วก็อยู่ใกล้ไม่ไกลนักจากนั้นก็ประเมินอาการแล้วจะส่งถ้าไม่ขึ้นฮอ
ก็ขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
ส่วนคนสุดท้ายหมูป่าคนที่สี่เมื่อวานนี้นะครับก็ออกจากถ้ำเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
ไล่เรียมาจากหมูป่าคนที่สามนี่แหละครับแล้วก็ถูกนำไปพักฟื้นประเมินอาการที่โรงพยาบาลสนาม
ก่อนส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
ทำให้ตอนนี้เหลือหมูป่าที่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนรวม เก้า คน
ซึ่งยังต้องส่งกำลังให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกับภารกิจนำน้องออกมาจากถ้ำให้ประสบความสำเร็จ
และให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะเราก็รอส่งกำลังใจกันต่อในวันนี้นะครับ
นี่ภาพเมื่อคืนทั้งหมดเลยนะครับว่าขนใส่รถพยาบาลอย่างไรเดินทางกันอย่างไร
แล้วก็ทีมนักดำน้ำทีมงานที่ออกมาจากถ้ำค่อยทยอยเดินทางออกมาจากถ้ำ
หลังจากที่ทางพบศูนย์ได้แถลงข่าวไปนะครับ
ซึ่งทางด้านผบศูนย์เนี่ยก็บอกมาตลอดนะคะว่ามีการซักซ้อมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหลายต่อหลายครั้ง
เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดหรือว่าข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะคะ
เมื่อวานนะฮะถือว่าปฏิบัติการได้ผลดีกว่าตอนซักซ้อมมากนะครับ
เพราะว่าจากถ้ำหน้าถ้ำหลวงรับหมูป่าขึ้นรถฉุกเฉินแล้ว
ไปโรงพยาบาลสนามที่เป็นเต็นท์ต่างๆอย่างที่เห็นใช้เวลาเพียงแค่สองนาที
คือจากตอนซ้อมจริงซ้อมเกือบสิบนาที
ใช้เวลาตอนซ้อม สิบ นาทีผู้ว่าบอกขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆ
ขอบคุณสื่อมวลชนที่ออกจากพื้นที่ตรงนี้
เพื่อให้ทีมปฏิบัติการฉุกเฉินสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ
เมื่อวานนี้มีรายงานว่าหมูป่าทั้งสี่คนที่ออกมาจากถ้ำหลวง
ไม่มีใครอาการวิกฤตถึงขั้นระดับสีแดง
แต่ก็มีหนึ่งคนที่มีอาการป่วยนะครับ
จึงได้แบ่งการเดินทางด้วยรถพยาบาลไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านจ้อง
ในอำเภอแม่สายไปลงที่สนามบินของฝูงบิน
ในอำเภอเมืองเชียงรายหรือว่าสนามบินเก่าเชียงราย
ก่อนจะขึ้นรถพยาบาลต่อไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เพื่อไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
และทั้งหมดก็อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
บนชั้น แปด ในโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ที่จัดเตรียมไว้โดยเฉพาะนะครับ
นี่แหละฮะคือความคืบหน้าของสี่หมูป่าที่ถึงมือหมอ
ที่ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ